ต้องสังเกตดีๆค่ะคุณผู้ชมมีหญิงสาวคนนึงเธอเขียนรีวิวแต่ไม่ใช่รีวิวดีนะเป็นรีวิวประสบการณ์ตรงที่ถูก

ขโมยขึ้นบ้านในช่วงปีใหม่ปีใหม่เนี่ยหลายคนเขาก็จะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด
ไม่อยู่บ้านกัน ไม่อยู่บ้านเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
โจรเลยบุกเข้าบ้านแต่ไม่ได้ขึ้นแค่ครั้งเดียวนะคะ
ขึ้นถึงสามครั้งรวดสามครั้งติดโอ้โห
เหมือนกับไปช็อปกระหน่ำ summer sale midnight sale หรือเปล่าก็ไม่รู้
กวาดของไปหมดเลยค่ะ
ไปดูคุณผู้ชมนี่คือภาพกล้องวงจรปิดนะ
โชคดีมากที่บ้านหลังนี้มีกล้องวงจรปิด
คุณจะเห็นผู้ชายผมขาวคนนี้ค่ะเดินเข้ามาในบ้าน
มีสัมมาคารวะด้วยนะ เนี่ยเหมือนถือทูบมา มาไหว้พระก่อนหรือเปล่าบอกเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังไง
ยกมือไหว้สาธุจะเอาของไปแล้วนะเปิดที่เปิดทางให้หน่อย
เอองงเหมือนกันทำไมเป็นคนมีมารยาทงามขนาดนี้
เข้ามาไหว้พระก่อนหรือว่าจะอันเชิญพระไปประดิษฐานที่อื่น
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหลังจากนั้นค้นค่ะ
ค้นเปิดตู้ค้นหาทรัพย์สินมีค่าข้าวของแล้วก็
หยิบใส่กระเป๋าแบบใจเย็นไม่รีบร้อนอะไรเลย ครับ
สาวเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณปุ๊กนะคะ
เธอเขียนรีวิวประสบการณ์สุดแสนจะเจ็บปวดครั้งนี้ไว้ว่า
รีวิวเลยโจรขึ้นบ้านใหม่ช่วงเอ่ยโจรขึ้นบ้านช่วงปีใหม่ขออภัยคุณผู้ชม
โจรขึ้นบ้านช่วงปีใหม่คือเธอไม่อยู่บ้านวันที่ยี่สิบหกธันวาคม
แล้วขึ้นแบบสามวันติดครับปุ๊กกับคนในบ้านไปต่างจังหวัดค่ะ
เธอคิดว่าเธอจะรอดเพราะว่ามันยังไม่ถึงช่วงปีใหม่พอดี
มันเป็นก่อนปีใหม่ยี่สิบหกธันวาที่ไหนได้โจรเข้าบ้านวันนั้นเลยจ้า
ไม่เลือกวันเลือกเวลาเลยจ้าเธอเขียนแบบนี้
เข้าทีเดียวมันยังไม่เจ็บช้ำน้ำใจพอ
เล่นมาสามวันติดปีนเข้าปีนออกเก่งยิ่งกว่าสไปเดอร์แมน
คล่องแคล่วเลยเหมือนเป็นบ้านตัวเองดีไม่เข้ามานอนหาของกินด้วย
มาบ่อยจนอยากจะให้สะสมแต้มกันไปเลย
แปลว่าเขาต้องรู้นะว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่ถูกไหม
แล้วหอบฮิ้วเอาของไปหมดเลยเครื่องประดับเอ่ยเพชรพลอยนาฬิกาพระพุทธรูป
โอ้โหสำคัญทั้งนั้นราคาดีด้วยแต่ละอย่าง เงินสดเอาไปหมดเลย
ว่านี่ถ้าโต๊ะขายได้มีราคาคงขนโต๊ะขนอะไรไปหมดนะคะคุณ

เสียหายไปแบบจุกหลักแสน

เอาล่ะคุณไม่รู้ว่าที่บ้านมีมหากรรมยิ่งใหญ่ขนาดนี้
เพราะว่าเธอเนี่ยพาหมาไปเที่ยวอยู่ต่างจังหวัด
ยิ่งกว่ามิดไนท์เซลล์อีกลดกระหน่ำตำบลเตาปูนเลยใช้คำนี้

เข้าออกเพลิดเพลินเดินชอบสนุกเขาบอก
แก่แล้วลุงไม่เข้าวัดเข้าบ้านมาเข้าบ้านเธอแทนได้ยังไง

มือไม้อ่อนด้วยนะมีสมาคารวะด้วยนะ
แทนที่จะเข้าวัดไปทำบุญดันเข้าบ้านคนอื่น
ทำบาปกรรมด้วยการขโมยของ
ถูกต้องลุงไปเข้าวัดเถอะนะเขาบอกอย่างนี้

เตาปูนน่ารักมากเลยยกให้เป็นสอนอดีเด่นประจำตำบล
ร้อยเวรเสียงตกใจกว่าน้องปุ๊กที่เป็นคนโทรไปแจ้งอีก
ไม่ถึงสิบนาทีคือแห่กันมาทั้งสอนอเลย
และส่งกองพิสูจน์หลักฐานมาในคืนนั้นเลยนะคะ ครับ
ไม่กี่วันตำรวจสืบสวนก็ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือ
ตามติดกันตลอดแหละตามโซโลแกนเลย
บริการทุกระดับประทับใจแต่ยังจับคนร้ายไม่ได้

ฝากแชร์ไปเลยคลิปนี้ในโซเชียลในเฟซบุ๊กเนี่ย
ใครที่คุ้นหน้าคุณลุงในกล้องวงจรปิดนะคะ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะถ้าเห็นหน้าคุณลุงตามนี้นะคะ
บอกติดต่อมาได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมง
จับลุงหัวขโมยคนนี้ได้มีเงินรางวัลให้

เล่นมาขโมยสามวันติดเลยใช่ไหม

แล้ว ทั้งที่กล้องวงจรปิดในบ้านของคุณปุ๊กเนี่ย จุก

ละเอียดเนี่ยยกมือไหว้พระก่อนแล้วก็กวาดอะไรไปบ้าง
แต่ถ้าใครคุ้นหน้าคุณลุงคนนี้เป็นญาติหรืออะไรนะ
ปุ๊กกี้นัทธมนต์เธอบอกเธอมีเงินรางวัลให้นะ

โดนในช่วงปีใหม่แหมเรียกได้ว่าเคราะห์ไม่ค่อยจะดี
จะเรียกว่าฟาดเคราะห์ก็ไม่อยากให้ฟาดสักขนาดนี้

แต่มันเป็นเรื่องของโชคชะตาบางทีเราก็ว่ากันไม่ได้นะครับ
ยังไงซะก็ต้องฝากทางเจ้าหน้าที่กันไปส่วนในช่วง